วันนี้ค่ะพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยก็ไปร่วมงานบางกอกไพรด์สองพันยี่สิบสาม ที่จัดอย่างคึกคักด้วยนะคะ
นำทีมโดยหัวหน้าพักค่ะคุณทิมพิธาแล้วก็คุณอุ้งแพทองทานนะคะ
ซึ่งเขายืนยันเลยว่าจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะถูกผลักดันจากคณะรัฐมนตรีสู่สภาผู้แทนราษฎรอย่างแน่นอนนะคะ
ต้องบอกว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆนะสำหรับงานบางกอกไพรด์สองพันยี่สิบสาม
ในเดือนพรายมัดมิถุนายนแบบนี้ค่ะครับนี่เป็นขบวนพาเรททงสีรุ้งนะคะ
เป็นไฮไลท์ของงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม เลยธงนี้เนี่ยยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด เมตรค่ะ
ซึ่งระหว่างเส้นทางก็มีดาราเซเลปนักการเมืองคนมีชื่อเสียงมาร่วมขบวน
สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อไทยวันนี้ค่ะ
นำทีมโดยคุณอุ้งอิงแพทองทานค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค
แล้วก็นายนัทวุฒิใส่เกลือยืนเต้นอยู่บนรถนะคะ โอ้มีมีปีกด้วย
รถแบบเหมือนนกฟีนิกซ์เป็นลาย ยิ่งใหญ่ไหมล่ะนี่คุณอุ้งอิงกับหมอชลน่านเห็นไหม ครับ
นี่เออเอาสิบกทงบกสะบัด คุณอุ้งอิงก็มีความ เขินๆเหมือนกันนะ เออผมมี ด้วย
มีผีเสื้อด้วย แต่หมอชลน่านดูร่าเริงมากนะคะกับคุณเต้นอะ
ส่วนขบวนเดินเท้าของพักเก้าไกลนำทีมโดยคุณทิมพิธานะคะหัวหน้าพัก
คุณสิริกัญญาคุณช่อพันนิกาแล้วก็ทีมว่าที่สอสอของพัก
มาพร้อมกับแผงนโยบายก็เดินเท้าจากหน้าสยามดิสคัฟเวอรี่ไปตามถนน
หยุดตรงลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะนี่เห็นไหม
เดินมาเลยบวกทงบวกสะบัดมาด้วย อุ้ยคุณช่อแต่งตัวเต็มมาก สีเสื้อของคุณทิม
คุณชอบแต่งตัวเหมือนเอมี่ไวน์เฮาส์เลยนะฮะ เออ ใช่ มีการแบบวาด
วาดลายสักดิฉันว่าแต่งเป็นเอมี่ไวเฮาส์ อืม แล้วกุหลาบสีแดง
ทรงผมก็เหมือนเลย ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะทั้งเพื่อไทยก้าวไกลขึ้น
เวทีพร้อมกันนะคะคุณทิมพิธาบอกว่าเรากำลังส่งสัญญาณไปทั่วโลก
ว่าความหลากหลายคือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อนส่งสัญญาณไปบอกว่าความรักคือความรัก
เมื่อผมและคุณอุ้งอิ๊งพักเพื่อไทยและอีกหกพักการเมืองที่เหลือ
จัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สมรสเท่าเทียมผ่านแน่นอน
เมื่อถึงเวลานั้นเรามาเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน
เปลี่ยนเอเชียไปด้วยกันเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกัน
คุณอุ้งเองก็บอกนะคะว่ามาวันนี้เนี่ยไม่ขอพูดถึงเรื่องพักการเมืองนะ
แต่ขอย้ำถึงอุดมการที่จะต้องทำร่วมกันพูดให้มันดังไปทั่วโลก
งานนี้จะดีและดีขึ้นทุกปีเพราะเราพร้อมสนับสนุนสมรสเท่าเทียมให้ถึงฝั่ง
ทำให้ประเทศไทยได้มีอิสระเสรีภาพกับคนทุกเพศทุกวัยไปด้วยกัน
เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ เอา
ขึ้นวาระประชุมครม เอาเข้าประชุมสภา ผมไม่แน่

ราบรื่นแค่ไหน แต่ผมขอสัญญากับทุกคนในที่นี่ครับ
ว่ามันจะคุ้มค่าแน่นอน แล้วเมื่อถึงเวลานั้น
เรามาเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน เปลี่ยนเอเชีย
ไปด้วยกัน แล้วเรามาเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกัน
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงให้กับทีม รับรองได้ว่างานนี้ต้องดังไปทั่วโลก และต้องดีขึ้นทุกปีค่ะ ร่วมกันค่ะ สนับสนุนสมรสเท่าเทียมไปให้ถึงฝั่งทำให้ประเทศของเรามีอิสระเสรีภาพ

แล้วก็มีหลายท่านเลยคนเขาบอกว่า
คือเห็นเห็นเสื้อของคุณทิมพิธาแล้วอะใครสัญหาให้อะ

พลายมันมันต้องสีรุ้งสีสันสดใสไงคะ
แล้วคุณอุ้งอิงก็มันแมชกันพอดีมากอะ ใช่

นึกถึงเลื่อมนึกถึงความแวววาวอะไรอย่างนี้เนาะ

เสื้อของคุณทิมพิธาของคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยแต่ยังไม่ชัวร์นะว่าใช่ยี่ห้อนี้ไหม
แต่เป็นแบรนด์ดังทั้งคู่เลยถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลากหลายพัน
จริงเสื้อคุณทิมเนี่ยถ้าดูจากสีแล้วสีเขาค่อนข้างซิกเนเจอร์
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งกรณีเกี่ยวข้องกับคุณทิมพิธา สำหรับแบรนด์นี้นะคะ
ที่เคยพูดในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งวันก่อนบอกว่า
เห็นคุณลิซ่าแบล็คพิ้งเป็นพรีเซนเตอร์เหล้ายี่ห้อหนึ่งแล้ว
เนี่ยนะครับเขาก็มีความฝันและความหวังว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะมี
ทั่วโลกได้เห็นสินค้าของไทยบ้าง
บอกว่าอยากจะให้สติก่อนที่จะไปไกลกว่านี้
ว่าควรจะแยกเรื่องสุราเสรีกับการทลายทุนผูกขาดออกจากกัน
เพราะถ้าหากเอามารวมกันสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบคือประชาชน
ไม่เช่นนั้นเท่ากับไปส่งเสริมให้คนดื่มเหล้ามากขึ้น
และจะส่งผลกระทบกับระบบสาธารณสุขของประเทศไทย

ตอนนี้มีผู้ป่วยมะเร็งปอดมะเร็งตับมากขึ้น
ต้องใช้เงินรักษาปีละไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านบาท
เป้าหมายของรัฐบาลจะต้องทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ตัวเลขลดลง
ไม่ใช่ไปส่งเสริมและเปิดให้เสรีจนคนนั้นเข้าถึง
นโยบายอาจจะคิดว่าดีแต่ต้องมีการควบคุมให้ได้
ให้มีความปลอดภัยและจะไปทำให้สุราไม่ถูกกฎหมาย
และไปแข่งในตลาดก็จะเป็นปัญหาในการแข่งขันอีก

ก้าวหน้าในแต่ละพื้นที่เนี่ยต้องให้สาธารณสุขไปตรวจว่ากระบวนการผลิตมันถูกไหมเพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะทำให้การผลิตอันตรายกับผู้บริโภค เห็นด้วยแต่อย่าไปไกลจนถึงว่าสุราเป็นสินค้าประเภททั่วไป
แต่สุราเป็นสินค้าควบคุมที่พยายามให้เข้าถึงที่ยากที่สุด
แต่ก็ให้สิทธิ์ในการบริโภคแต่ว่าต้องคุมในเรื่องความปลอดภัย

ขณะเดียวกันครับเจ้าของกรานมอนเต้
และถูกโลกโซเชียลเข้าใจผิดว่าเป็นชื่อเดียวกันกับบริษัทที่ไปบุกรุกป่า
ก็ต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงข้อเท็จจริง
บอกว่าเป็นผู้ผลิตวายไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ตระกูลใหญ่หรือว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นแบ็ค
ที่ผ่านมาเนี่ยร่วมต่อสู้เรื่องสุราพื้นบ้านจนรัฐผ่อนปลนคลายกฎเหล็ก
อนุญาตให้ผลิตก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงบ้างแล้ว
ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อผู้ผลิตรายย่อยทุกคน
พร้อมยืนยันด้วยว่าเราไม่ใช่ไร่ที่โดนกล่าวหา
หรือดำเนินคดีเรื่องบุกรุกป่า บริษัทนั้นตั้งชื่อคล้ายเคียงเรา
อยู่แถบวังน้ำเขียวจนสร้างความสับสนมาเป็นเวลานาน
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากทางเจ้าของกรานมอนเต้หลังจากที่โลกโซเชียลนั้นก็มีความเข้าใจผิดและเกิดความสับสนนะครับ